บรรยากาศเนี่ยทุกทิศทั่วไทยจริงๆขยับไปที่จังหวัดบุรีรัมย์กันก่อน
บุรีรำคืออีสานใต้อีสานเหนือกลางลงมาทางใต้ก็ต้องผ่านจังหวัดบุรีรำ
ที่นี่เป็นยังไงถนนสายสามสี่แปดบุรีรัมย์ตาพญาตาพญาคือสระแก้วนะ
โอ้โหเดิมทีเขามีแค่สองเลนนะไปสองกลับสองแต่ตอนนี้ต้องกลับสามแล้วฮะ
เพราะว่ากลับสองไม่ไหวจริงรถหนาแน่นเหลือหลายจริงแน่นทุกอำเภอ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอโนนดินแดงนะครับที่จะไปเชื่อมต่อกับอำเภอตาพญาจังหวัดสาแก้ว
รถติดยาวเหยียด ช่วยนับให้ทีนับไม่ถ้วนฮะน่าจะประมาณสักสิบกิโลเมตร
กิโลเมตรเป็นอย่างน้อยตำรวจภูทรโนนดินแดงตำรวจทางหลวง
ฝ่ายปกครองกู้ภัยในพื้นที่ไม่ต้องหยุดกันแล้วฮะ
กินข้าวตรงไหนยืนบนถนนกินข้าวกันเลย
อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทาง
กลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ถึงขั้นต้องมีการเปิดเลนซ้ายพิเศษอะ
ก็คือกินเลนของอีกฝั่งหนึ่งสวนไปเท่ากับว่าเป็นการกลับสาม
สวนทางไปเนี่ยหนึ่งเลนก็พอแล้วเพราะว่าหนึ่งเลนเนี่ยแทบจะไม่มีใครวิ่งอยู่แล้ว
แต่ขากลับนี่สิหนาแน่นขนาดคือสามเลนไม่พอวิ่งไหลทาง
เป็นทางที่สี่เลยนะครับนี่หนักหนาจริงนะครับ
กับการเดินทางกลับกรุงเทพมหานครถนนสายสามสี่แปด
ขยับต่อไปที่ปราจีนบุรีถนนสายสามศูนย์สี่เส้นนี้ก็เป็นหลัก
เป็นเส้นหลักที่เดินทางกลับมาจากอีสานใต้เหมือนกันฮะ
จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครสายสามศูนย์สี่กบินบุรีปักธงชัย
เคลื่อนตัวได้ไงช้ามากเคลื่อนตัวทำความเร็วแทบจะเหยียบไม่ได้เลยฮะ
คือถ้าหากเราขับรถคู่ไปกับใครสักพักเดียวเราจะมาเจอเขาอีกแล้ว
แล้วจะเจอใครอีกแล้วไปมาเนี่ยเจอกันตลอดฮะ
เส้นนี้คือเส้นที่จะไปเขาใหญ่จะไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็คือเส้นของทัพลานเขาใหญ่ทัพลานนะครับ
เดิมทีเนี่ยเราจะวิ่งชิวมองอะไรไม่เห็นเลย
แต่ตอนเดินทางกลับจากที่ปราจีนบุรีโอ้โหเห็นอิฐทุกก้อน เห็นปูนทุกอันเลย
คือมันละเอียดยิบเพราะว่ารถมันติดจริงติดตั้งแต่อุโมงนะครับ
ตอนเดินทางกลับมาติดตั้งแต่ช่วงที่กลางวันแสก
จนกระทั่งช่วงบ่ายจนกระทั่งช่วงเย็น
จนกระทั่งช่วงค่ำมันก็ยังติดอยู่แบบนี้
มีบางส่วนเห็นไหมขวามือทำถนน
การซ่อมแซมเดิมทีอาจจะมีแผนว่าควรจะต้องเสร็จก่อน
พอมันเสร็จไม่ทันคราวนี้แหละงานงอกเลยฮะ

จากพื้นที่ของอีสานใต้ลงมาปราจีนบุรี
เพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานครครับ